อีกหนึ่งสาวสวยค่ะใบเฟิร์นพิมชนกแลนดิ้งปั๊บงานเข้าปุ๊บ
โอ้โหรับพรีเซนเตอร์ไปเลยพรีเซนเตอร์รถยนต์ท่านหนึ่ง โอ้ เก๋
นี่แหละค่ะเรื่องงานรับทรัพย์แน่นรัวยกให้สาวสวยคนนี้เลยนะคะ
แต่ว่าเรื่องงานเนี่ยมันกำลังปังแต่หลายคนบอกว่าขอย้อนไปนิดนึง
ไอ้ทริปเกาหลีล่าสุดเนี่ยที่สาวใบเฟิร์นเขาแบบไปเที่ยวมาเนี่ย
ทำไมทำไมซูมเข้าซูมออกแล้วก็ไม่เห็นมีคนอื่นเลยเห็นอยู่คนเดียวเลยนะคะ
ก็นี่แหละค่ะแล้วก็แคปชั่นที่โพสต์ตลอดทั้งทริปทำเอาเหล่าแฟนคลับพร้อมใจกันแซว
โอ้โหนี่มันแคปชั่นคนโสดโปรดจีบนะจ๊ะ
งานนี้สาวใบเฟิร์นก็เลยตอบแบบตรงไปตรงมาว่าโพสต์แคปชั่นเนี่ยชัดเจนขนาดนี้แล้ว
พี่ยังโสดสนิทเหมือนเดิมเออไม่มีแม้แต่คนคุยพร้อมกับประกาศเลย
เวลคัมนะจ๊ะเปิดรับหนุ่มๆเลยขอผู้กล้ายื่นใบสมัครเชิญเข้ามาจีบค่ะ
หลีเกาใจก็เป็นปกติค่ะเวลาไปเที่ยวต่างประเทศกับผู้จัดการ
แล้วก็แล้วนางก็ชอบแบบเรียกไลค์ตัวเองเราก็มีความหมั่นไส้เราก็จะโพสต์กลับ
ไม่มีหรือไม่บอก ไม่มีจริงๆ

ใช่ไหมล่ะ อยากได้แบบไหนอะพูดไปเลย นะ
ตอนนี้อะไรก็ได้แล้วค่ะก็เป็นคนดีเหมือนเดิมสเปคเหมือนเดิม

เดี๋ยวพูดว่า happy เดี๋ยวไม่มีใครเข้ามาจีบพูดว่า happy เดี๋ยวไม่มีใครเข้ามาจีบ
ก็แฮปปี้จริงค่ะก็มีชีวิตเรามีเพื่อนมีการทำงานมีทุกอย่างที่มันค่อนข้างลงตัว
คือถ้ามันจะมีมาก็ยินดีแต่ว่ามันก็ยังไม่มีค่ะ
นี่ฮาเซลแล้วนะ ทุกทางแล้วนะ status ก็แล้วออกสื่อก็แล้ว ช่วยจีบใบเฟิร์นหน่อยค่ะเนี่ย

ต้องโปรไฟล์แน่นแล้วก็เดินเข้าไปจีบเลยจ้
คงต้องรอดูแล้วแหละว่านุ่มผู้โชคดีคนนั้นจะเป็นใครนะคุณผู้ชมนะ